มันมีเหตุการณ์ที่เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ขับขี่รถมาฝากคุณผู้ชมอีกหนึ่งเหตุการณ์
อันนี้ต้องระวังเพราะว่าเราไม่ไม่รู้เลยว่าเวลาเราขับรถอยู่จะมีน้องหมาตัดหน้าเมื่อไหร่ โอ้นี่เรื่องจริง
น้องคนนี้อายุสิบห้าปีขี่รถไปไปเจอหมาตัดหน้าชนล้มเลยแล้วน้องเสียชีวิต
แล้วพ่อแม่มาดูคุณผู้ชมไปดูภาพนาทีบีบหัวใจกันเลยครับ
โอ้โห คุณ โอ้โหนาทีแม่แบบไปเปิดหน้าว่าใช่ไหมใช่ไหมคือแบบพอเห็นปุ๊บแล้วแม่กรี๊ดแบบแทบขาดใจ

นี่อันนี้ภาพนี้ก่อนที่คุณพ่อคุณแม่จะมาคือน้องก็ขี่รถออกไปหาเพื่อนไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่พื้นที่ของสภ.ห้วยใหญ่จังหวัดชลบุรีครับ
รถจักรยานยนต์ไปล้มคว่ำอยู่แล้วก็มีผู้เสียชีวิตอยู่ตรงนี้
นะครับใกล้กับหมู่บ้านไอลีฟพรายนะครับในพื้นที่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุง
กู้ภัยก็ไปเป็นกู้ภัยของสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยาไปตรวจสอบ
คือตรงนี้เป็นเส้นทางเปลี่ยวหน่อยระหว่างทางมันก็มีไร่มันอะไรต่าง
ไปเจอศพน้องผู้ชายอายุ สิบห้า ปีชื่อว่าศิรวุฒิ ทิพยรักษ์
นอนเสียชีวิตอยู่กลางถนนคือแบบเลือดเต็มไปหมดเลย
ใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงบ็อกเซอร์ขาสั้นมีแผลฉีกขาดที่ศีรษะขนาดใหญ่
ข้างถนนแล้วก็รถจักรยานยนต์ของน้องไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนล้มอยู่
ครับนะฮะก็เลยสันนิษฐานได้ว่าระหว่างที่น้องขี่รถมา
หมาตัวนี้ไปตัดหน้าโดนชน
รถน้องล้มหัวกระแทกพื้นเสียชีวิตทั้งคนทั้งหมานะครับ
ทีนี้ต่อมาอย่างที่เราได้ให้คุณผู้ชมเห็นภาพตอนแรกไปแล้ว

นี่ฮะ คือพ่อกุมหัวใจเลยคือแบบ

ลูกใช่ไหมแต่แม่เห็นแล้วแบบร้องแทบขาดใจ

คุณพ่อบอกเลยว่าลูกชายจะต้องไปสอบ
ก่อนเกิดเหตุกำลังจะไปหาเพื่อนแต่มาเสียชีวิตซะก่อน
ไม่คาดคิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้

ขับขี่รถก็ต้องระวังให้ดีนะครับ